ณเดชน์คูกิมิยะกับสาวไอซ์ปรีชยา
แต่วันนี้เราจะพาไปดูความสัมพันธ์กันก่อน

ท่านอิสริยะนะคะแล้วก็ไอซ์ปรีชยา

จะดีขึ้นแล้วนะคะ เลิกรากันไปสักพักหนึ่งแล้วนะ
จะถามอยู่ว่ามายังไงเนี่ยไอซ์กับณเดชน์เนี่ย
น่ะสิแล้วคู่จิ้นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ฟนคลับของคู่จิ้นคู่นี้ล่ะเขาจะยอมหรือเปล่า

เรียกได้ว่าเยื่อใยดียังมีให้กันเสมอนะคะ

เจ้าตัวยอมรับว่าเฟสไทม์ไปอวยพรวันคล้ายวันเกิด
ให้กับสาวคนสนิทอย่างไอซ์ปรีชยา
โดยหนุ่มฮั่นเผยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่
เป็นเพียงพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ
ส่วนประเด็นที่ลือว่าฝ่ายหญิงกิ๊กกักกับพระเอกวิกน้อยสี

นักร้องหนุ่มปฏิเสธว่าไม่ทราบเรื่องนี้

แต่หากฝ่ายหญิงจะมีหนุ่มคนใหม่เจ้าตัวก็ยินดีค่ะ
จะย้ำว่าไม่ขอตอบคำถามใดในเรื่องอดีตหวานใจ

สาวไอซ์กำลังมีคนเข้ามาอยู่

ตอนนี้เอาเป็นว่าเป็นพี่น้องกันนะครับผม

พอเวลามันเดินไปเขาก็อาจจะไปเจอคนอื่นอะไรอย่างนี้
เราคงไปเบรกหรือไปอะไรห้ามอะไรไม่ได้

ผมไม่ได้ไปดูว่าบุคคลนั้นไอ้บุคคลนั้นเป็นใคร
น้องไอซ์อาจจะมีคนคุยใหม่แล้ว

ผมจะไม่พูดถึงเรื่องน้องไอซ์อีกแล้ว
ณเดชน์กับไอซ์ อ่า

แต่เท่าที่รู้จักณเดชน์ก็

แล้วทางเราล่ะคะมีไหมคะ มีใครไหมคะ

ยังเพราะว่าสภาพจิตใจเรายังไม่พร้อม No no.